หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวประกาศคบหาดูใจกับหนุ่มนอกวงการนะคะ
ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็คือเพื่อนกวนเดียวกันกับสาวมินนี่แหละค่ะ

แล้วก็ตอนนี้พัฒนาเลื่อนขั้นมาเป็นคนรู้ใจ

ใช่เป็นภาพเบลออะไรอย่างนี้ค่ะนะคะแต่ก็สัมผัสได้นะคะว่า
ความรักครั้งนี้นะคะ in love สุด
แถมยังมีโมเมนต์หวานมาให้เห็นกันแบบไม่พักไม่ผ่อนกันเลยทีเดียวค่ะ
งานนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเลยมีข่าวลือนะคะ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยแอบไปมั่นเงียบกันแล้วค่ะ
แล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยเตรียมตีตาจอง

คุณผู้ชมชัดสุดกว่าภาพเมื่อกี้ภาพนี้
ใช่นะคะซึ่งสาวมินก็ได้เคลียร์ในงานอีเวนต์เมื่อวานนี้เลยนะคะ
สดร้อนบอกว่าพี่ขาหนูยังไม่ได้มั่นนะคะ
ดูได้จากนิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยชูให้ดูแบบนี้เลย

แต่ก็ยอมรับนะคะว่าครอบครัวตัวเองแอบกดเดาเบาเหมือนกัน

แต่ที่ยังไม่แต่งมันติดที่ตรงไหน

มั่นนิ้วยังว่างอยู่ Okay. ก็มีก็มีบอกกระหลัดของเพชรที่อยากได้อะไรเงี้ย สมมติว่าถ้าปีหน้าจะแต่งก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่าเรารู้จักกันมานานแล้ว เออ รับละครไว้ไง ถ้าถามมินอะมินยังไม่พร้อม ก็ปีหน้า นี่
พูดเหมือนป๊าป๊ามินเลยอะ อยากมีอยากมีหลาน

กันต่อไป นะคะ ถ้า ทุกอย่างมันพร้อมแล้วเหลือแค่ใจเรามันก็ไม่น่ายากหรอก พูดอะไรอะเขินเลยอะนิสัยดีมีหมู่บ้านต้องแหวนเพชรกี่กะลัดเนาะ นะคะเออ